พาไปเที่ยวกันดีกว่านะคะจะพาไปที่พัทธลุงค่ะ
เป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ป่าเราน่าจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นสภาพแวดล้อมเราน่าจะอุดมสมบูรณ์ขึ้น
เพราะว่ามันมีสัตว์ที่หายไปจากเมืองไทยเกือบสิบปีเนี่ย
กลับมาให้เราได้เห็นได้ดูแล้วก็ได้ชมความสวยงามกันอีกครั้งนะคะ
พาไปล่องเรือในทะเลน้อยกันเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทธลุง
เขาจัดชุดเฝ้าระวังป้องกันล่องเรือลาดตระเวน
ป้องกันชาวบ้านล่านกเป็ดหง สัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์ค่ะ
อพยพมาหากินที่ทะเลน้อยอีกครั้งหลังจากที่หายไปนานเกือบสิบปีเลยนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาได้พบนกเป็ดหงมาหากินบริเวณทุ่งย่าปากแหลม
แล้วก็ทุ่งย่าบ้านพราน สามสิบถึงสี่สิบ ตัว
ไปที่นี่ได้ดูทั้งนกทั้งเป็ดทั้งหงเลยนะคุณ
ไม่ใช่ มัน เป็นชื่อพันธุ์เขาไม่ใช่ใช่ไหม
คือบางทีก็เหมือนสับสนว่า ตกลงจะเป็นนกจะเป็นเป็ดหรือจะเป็นหง นกเป็ดหงส์

มันมาสามอย่างเลยไม่ใช่นกเป็ดน้ำ แต่เป็นนกเป็ดหง ไม่ใช่

เป็นชื่อเป็นชื่อสายพันธุ์ของเขานะคะซึ่งนกเป็ดหงเนี่ยเป็นนกอบพยพค่ะ
มีถิ่นอาศัยอยู่ในหลายประเทศแถบเอเชียใต้
ตั้งแต่ปากีสถานอินเดียศรีลังกาบังกลาเทศแล้วก็พม่า
นะคะ นกเป็ดหงส์เนี่ยจะชอบอาศัยอยู่รวมกับเป็ดชนิดอื่นตามหนองน้ำ
แล้วก็ทุ่งย่าป่าพรุบางครั้งก็มาเจออยู่รวมกับเป็ดเลี้ยงของชาวบ้านก็มีนะ
ซึ่งนกเป็ดหงกินทั้งเมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดข้าวแมลงแล้วก็สัตว์น้ำเกือบทุกชนิดเลย
ใครไม่เคยเห็นก็เนี่ยแหละค่ะหน้าตาแบบนี้แหละ
โดยการกลับมาของนกเป็ดหงส์เนี่ยเป็นการยืนยันได้เลยนะคะว่าสภาพป่าพรุทะเลน้อยนั้นอุดมสมบูรณ์มากขึ้น
เพราะว่านอกจากนกเป็ดหงแล้วเนี่ยยังมีนกสายพันธุ์อื่นที่มันหายไปนาน
นกกาบบัวนกตะกลุ่มนี่ก็พากันกลับมาหมดเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวและกลุ่มช่างภาพสัตว์ป่าเขาก็ยิ้มเลยล่ะ
เออน่าไปจังนะฮะ
จากผืนน้ำขึ้นไปดูบนท้องฟ้ากันบ้างนะคะ
ไปดูค้างคาวนับล้านตัวบินออกหากินที่เขาหน่อเขาแก้ว
ในตำบลบ้านแดนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อยู่ห่างจากตัวเมืองสี่สิบห้ากิโลเมตรวิวสวยไหม
สวยมาก เนาะวิวดูไม่ค่อยเหมือนเมืองไทยเลยว่าไหม ไม่

เหมือนเมืองนอกเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีภูเขาขนาดนี้นะ
เขาหนอกเขาแก้วเนี่ยเป็นเขาหินปูนค่ะ
อยู่คู่กันแล้วก็มีถนนขั้นกลาง
ตรงเชิงเขาหน่อจะมีวัดเขาหน่อตั้งอยู่
ชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้

มองลงไปเห็นทุ่งนาเขียวชะอุ่ม ป่าไม้ก็ถือว่ามีต้นไม้สีเขียวขึ้นปกคลุมเต็มแล้วก็ฟ้าเนี่ยใสมาก ดูสิฮะ
เขาบอกว่า ตรงนี้เนี่ยนะคะมีรอยพระพุทธบาทให้กราบไหว้ขอพรกันด้วย
และมีระคังให้ตีเสียงดังกังวานไกลเลยล่ะไม่ต้องกลัวด้วยนะว่าจะไปรบกวนคอนโดใคร
เพราะตรงนี้อยากจะกังวานเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต้องมีใครมาสั่งให้หยุดตีใช่ไหม
ไม่ต้องและที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะเห็นเป็นสายเงาดำได้เห็นไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ควันพิษไม่ใช่ภูเขาไฟไม่ใช่เมฆนะค้างคาวค่ะ
มันเป็นค้างคาวในถ้ำค้างคาวด้านเขาแก้วค่ะปากถ้ำอยู่สูงจากพื้นดินประมาณแปดร้อยเมตร
เวลาประมาณเย็นเย็นห้าโมงหกโมงเนี่ยนะค้างคาวเป็นล้านล้านตัวที่อาศัยอยู่ในถ้ำเนี่ย
มันก็จะเรียงแถวบินออกมาหากินกันแบบนี้เป็นสายยาวนานนับชั่วโมงเลยค่ะ
ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ
เขาก็จะมาเฝ้ารอดูกันทุกวันแบบนี้แหละคุณดูสิ มันเยอะนี่ คุณผู้ชม
ส่งข้อความบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันอะไรนะนกเป็ด เป็ดหงส์ใช่ไหมคะเนาะ